ไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้เรามีเรื่องของคนต้นแบบที่น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างสำเร็จนะครับ
วันนี้เราจะเสนอเรื่องของต้นแบบในการทำงานครับ
มีในอำเภอท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ท่านทำงานทำหน้าที่ทุกอย่างเพื่อให้ลูกน้องดูเป็นแบบอย่าง โดยไม่เคยดูถูกอาชีพของคนอื่นเลย
งานล้างห้องน้ำท่านก็ทำเพราะว่าในอดีตเนี่ยท่านเคยลำบากยากจนเคยทำงานเป็นลูกจ้างดูแลห้องน้ำมาก่อน
ก็เลยไม่ดูถูกอาชีพของคนอื่นเพื่อเป็นต้นแบบให้กับลูกน้องเห็นนะครับ

ทุกๆเช้าสุพรธีรโรจน์ชาลีนายอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
จะปั่นจักรยานคู่ใจออกไปหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อรดน้ำต้นดาวเรือง
ที่ร่วมใจกันปลูกไว้พร้อมกับประชาชนทั่วประเทศ
พร้อมคอยตรวจตราความสะอาดเพื่อให้ภูมิทัศน์หน้าอำเภอสวยงามอยู่เสมอ
จากนั้นก็ปั่นจักรยานไปที่ว่าการอำเภอเพื่อทำความสะอาดห้องน้ำ
ทั้งถูพื้นเช็ดกระจก และขัดโถส้วมอย่างคล่องแคล่ว โดยไม่มีทีท่ารังเกียจ
เพราะนี่คืออาชีพแรกในชีวิตการทำงาน

หลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อประมาณปี สองพัน
หลังจากนั้นก็จะเป็นความคุ้นชินของผมมาโดยตลอดว่า
ถ้าผมไปรับราชการที่ไหนก็แล้วแต่ห้องน้ำ

เช่น ถ้ามันดูหน้าการเขาไม่ทำทำบ้าง

เอาน้ำเข้าไปลาดไปล้างตามโอกาสต่างๆ
ตอนนี้พอมาเป็นนายอำเภอ
ในฐานะที่เป็นในฐานะเป็นหัวหน้าส่วนของอำเภอนั้นๆเนี่ย
ตัวเองมีหน้าที่กำหนดนโยบายขับเคลื่อนหลายเรื่อง
โดยเฉพาะเป็นนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวง นโยบายของผู้บัญชาทุกระดับว่า ในการจัดให้ สถานที่ราชการ

เป็นหน้าตาก็คือห้องน้ำซึ่งจะเป็นปัญหากับ
ซึ่งจะเป็นปัญหากับสถานที่ราชการ

คือหนึ่งห้องน้ำเหม็นน้ำไม่สะอาดอุปกรณ์ไม่ได้
อาชีพลูกจ้างดูแลห้องน้ำในอดีต
กลายเป็นบทเรียนชีวิตเล่มสำคัญ

ใช้สอนและเป็นต้นแบบการทำงานในการฝึกความอดทนมีวินัย
รวมไปถึงการตรงต่อเวลาและซื่อสัตว์สุจริต
ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในหน้าที่

คือการไม่คิดดูถูกอาชีพของผู้อื่น
เพราะรู้ดีว่าทุกคนมีพื้นฐานชีวิตและโอกาสที่ไม่เหมือนกัน
ที่สำคัญงานทุกงานมีความสำคัญเท่ากันหมด
ตามอาชีพและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ผมมีบุญวาสนาที่ได้มาเกิดเป็นคนไทย
ผมมีวาสนาดีอย่างสูงยิ่งที่ได้มีโอกาส
เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยากฝากว่าวันนี้ราชการให้กับผมเยอะมาก
ผมยังทุ่มเททำงานให้กับราชการให้กับแผ่นดินนี้ยังไม่เพียงพอ

ฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกคนว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ทำ
โอกาสวันเวลานั้น บางทีวันนี้เรามีโอกาส
วันข้างหน้าเราอยากทำเราอาจจะขาดโอกาส
อยากให้ทุกคนว่าวันนี้เรามีพลังงานที่เข้มแข็ง
มีองค์ความรู้ที่ชัดเจน อยากให้เหลียวหน้าแลหลัง
ดูพี่น้อง ดูเพื่อนร่วมงาน
ดูผู้เกี่ยวข้องว่าเราทำเต็มที่หรือยัง
พี่น้องได้ประโยชน์จากเราทำหน้าที่สมบูรณ์หรือยัง
ฝากเป็นแนวคิดอย่างนี้ครับ
เรื่องราวชีวิตของนายอำเภอยางชุมน้อย
เป็นอีกหนึ่งต้นแบบการทำงานให้กับข้าราชการยุคใหม่
เพราะนายอำเภอได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ที่ใช้ทรงงานผ่านโครงการพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการของพระองค์

และยังเป็นตัวอย่างให้ผู้ใต้บังคับบัญชา

ที่มีความเอาใจใส่คอยสอบถามปัญหา

หากประชาชนที่ไปติดต่อราชการเกิดความสงสัย

เมื่อใครได้ไปที่ว่าการอำเภอแห่งนี้

ทุกครั้งท่านก็จะมีการลงพื้นที่ดูแลพื้นที่รอบๆอำเภอนะคะ
นำลูกน้องในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาด
แล้วก็ความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปในในในพื้นที่อำเภอนะคะ
แล้วก็จะมีการถามข่าวถามทุกสุขของลูกน้องอยู่เรื่อย

จะ กับอสกับ พวกพนักงานหรืออะไรทำเองทั้งหมด
หาดสนามหรือว่าปลูกดอกดาวเรืองหรือว่าจะตัดหญ้าค่ะ
ตอนแรกไม่ทราบว่าเป็นท่านนะคะ เป็นในอำเภอ
นึกว่าเป็นอสเพราะท่านใส่หมวกคลุม
ก่อนทำงานท่านก็จะเรียกไป ทำความเข้าใจในลักษณะงานนะครับ
ระหว่างงานท่านก็จะมีการติดตามว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมนะครับ
พองานจะเสร็จแล้วท่านก็จะไปดูอีกทีหนึ่ง
เผื่อมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขท่านก็จะให้คำแนะนำที่หน้างานเลยครับ
เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ
ควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้

ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวางคนที่ทำงานได้จริงนั้น
ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ
ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่มีความขยัน

ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทาน
ปริญญาบัตรวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา
วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย